สนับสนุนโดย สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีค่ะ ใหม่ ให้เยอะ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

เหมือนเนี่ยเจ้าของเพลงนี่เลย

แดนอะ เออเจอหล่อนเหมือนสามารถกระแดนนะ

กันใหญ่นี่ นี่คุณแม่ต้องแบ่งมานิดนึง
อันนี้อันนี้ที่ติดนี่ไม่ใช่ความป๊อปนะคะคือเก็บแต้มผู้ใช้ได้ให้มหาลัย
เขายังติดกันอยู่ยังมีคนติดกันอยู่ใช่ไหมทุกวันนี้
ติดสิคุณแม่มีคนฝากถามแล้วคนนี้คุณแม่ให้อะไรแฟนวันนี้
ไม่มีแฟนไม่มีแฟน

แต่ที่คุณแม่ไปจั่วแพทย์นภาไว้คนที่ตอนนี้ข่าวดังนะคะ
จ่าว่าไงครับ ใช่ว่ามีแฟนใหม่ เออที่คุณแม่
เออเป็นแฟนใหม่หมอ คนไปตามใหญ่เลยใช่ไหม

เขาบอกมันมีแฟนเป็นหมอมีหมอมีแฟนเก่าฉันมาเล่าให้ฉันฟัง

ไปเรื่องแรกวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อนจะน่าตกใจมากนะฮะ

เดี๋ยวสิเขาปล่อยช้าอย่างนี้แหละ
นี่แหละฮะเคยปล่อยตรงเร็วไหมล่ะเราบอกนะ

เสื้อสีฟ้านี่เนี่ยนะครับ

เดี๋ยวคุณดูนะมันมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่มาตรงนี้
เสร็จแล้วก็บีบแตรจะขอทางนะขี่บนทางเท้า
เขาก็บอกว่าบีบแต่ทำไมบอกวันนี้มันทางเท้านะเว้ย
นี่เสร็จมอไซค์ขับผ่านไปเดี๋ยวคุณดูนะอะไรเกิดขึ้น

ดูดิคุณดู มันยิ่งกว่าตี

หลังจากนั้นมอเตอร์ไซคันนั้นครับไปกลับรถลงมา

คุณแม่ เดี๋ยวนะ อุ้ยลุงอุ้ย
นี่ฮะแล้วไปเลย
คือตอนแรกทำให้ตายใจก่อนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว

แล้วคนที่ซ้อนท้ายผู้หญิงผู้ชายเธอ
ไม่รู้เหมือนกัน คือคลิปนะฮะ ผู้ชายคุณแม่ ผู้ชายกับผู้ชายใช่ไหม
คลิปนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขายืนอยู่นะฮะระหว่างรอรถเมย์บนทางเท้า
ต่อมาครับชายเสื้อสีฟ้าเนี่ยหันไปมองรถจักรยานยนต์ที่กำลังขับขี่บนทางเท้า
ในระหว่างที่ผมพูดอยู่คุณสามารถเปิดภาพให้เขาได้เห็นได้เลยนะครับ
จะได้เห็นไปพร้อมกับสิ่งที่ผมเล่าอยู่นะฮะ
อ่านี่นะครับกำลังขี่นะครับจักรยานยนต์เข้ามาใกล้ใกล้
คล้ายกับว่าชายเสื้อฟ้านั้นเขาก็พูดขึ้นมานะฮะเป็นอะไรบางอย่าง
จากนั้นเนี่ยนะครับจากนั้นเองเนี่ยนะฮะรถจักรยานยนต์ขี่ต่อไปครับ
จนกระทั่งช่วงวินาทีที่สี่สิบของคลิปจักรยานยนต์คันเดิมครับกลับลงมา
แล้วก็ชนอย่างจังนะฮะ ปรากฏผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่าสสสวสุ
ช่ำชองยนต์อายุห้าสิบห้าปีเป็นผู้ที่รับบาดเจ็บนะครับ
เป็นผู้ชายเสื้อสีฟ้าในคลิปเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ป้ายรถเมย่านนางเลิ้ง
เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับวันนั้นเนี่ยจักรยานยนต์คู่กรณีบีบแตร
เพื่อที่ขึ้นทางเท้าตนเองก็พูดด้วยถ้อยคำในธรรมนองที่ไม่ค่อยสุภาพ
บอกว่าทางเท้านะเว้ยบีบแตรทำไม จากนั้นเนี่ย นะครับเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปเลย อ๋ อ
วันนั้นเขาบอกเขาเอวเคล็ดนะฮะ ทั้งนี้เนี่ยจากการที่ ชายคนดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
คุณคนนี้เนี่ยเขาไปแจ้งความที่สนนางเลิ้งนะครับปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็เชิญตัวมาทั้ง ตัวเขาเองและคู่กรณีที่ชนพอมาถึงเนี่ยนะครับก็มาไกลเกลี่ยกัน ค่ะ
ฝั่งคู่กรณีบอกว่าจะให้เงิน ห้าพัน บาทแล้วจบเรื่องนะครับหลังจากนั้นนะฮะ ทาง
ทางผู้ชายคนนี้เนี่ยนะผู้เสียหายคนนี้เขาบอกว่ามีตำรวจคนหนึ่ง ฮะ
ยศน่าจะใหญ่ด้วยแต่งชุดเต็มยศเลยเดินเข้ามาหาเขา
แล้วก็บอกว่าให้เรื่องนี้มันจบไปเถอะก็รับไปห้าพัน แล้วก็
ทางนี้เขาบอกเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมนะฮะ
ปรากฏว่าเขาบอกชายคนนั้นพูดเขาว่าไงไหม สาย บอกว่า
ป่านยาวป่ะ เออสายป่านยาวป่ะ

กล้าชนหรือเปล่ากล้าเหนียวหรือเปล่าอย่างนี้

คือเรื่องนี้เขาบอกเขาไม่ยอมความแน่นอน
เขาก็จะสู้เอาแล้วคนที่โดนชนเขาทำอาชีพอะไรนะเธอ
ก็เขาก็ทำอาชีพเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ

อายุจะยืนขึ้นแต่คนเราจะตายง่ายขึ้น
หมายถึงว่าไม่ใช่ตายจากโรคภัยไข้เจ็บนะ
นี่แหละจะตายจากใจความใจร้อนของคน

เข้าใจใช่ไหมว่าบางทีเธอต้องระวัง

ฉันชนแล้วฉันฉันบังคับให้กล้องมาถ่ายมากกว่าคลิปด้วย

ก็ชนสิจะไว้ทำไมล่ะ

ไม่แต่พูดถึงเขาขี่มันทางเท้ามันไม่ได้อยู่แล้ว

มันเป็นปัญหาที่บอกว่าคนกรุงเทพแก้ไม่ได้
ทุกวันนี้โอเคมีอยู่ช่วงนี้ที่เราเกิดปัญหาอย่างนี้

ก่อนหน้านี้น้องผู้หญิงคนนึง ถูกชนน่ะ น้องผู้หญิงคนหนึ่งเป็น ที่โดนปรับ หมื่นนะ คุณแม่ โดนโดนปรับไปไง ที่โดน
ที่แบบโดนชนแล้วแบบเป็นคุณยายโดนชนแล้วก็หัวฟาดพื้นอะ หน้าคุณยายแล้วแบบว่าหลายๆคนเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมัน นี่แหละ
อยู่ที่จิตใต้สำนึกแล้ว แต่ว่าตอนกลับมานี่คือตั้งใจ

เขาบอกไอ้คนที่ชนบอกว่าตอนนั้นเขาขอโทษเขาโมโห

เขาไม่ยอมทางฝ่ายฝ่ายผู้ชายผู้เสียหายบอกไม่ยอม
เนาะตรงก็เรียกได้ว่าคนเรามันก็ใจร้อนกันมากขึ้นมา
ซึ่งบางทีอันนี้อาจจะไม่ได้รุนแรงที่สุดด้วย
คุณหนุ่มวันนี้พาเมียไปกินข้าวที่ไหน
ผมนึกแล้วให้ตายเลยผมว่าคุณจะต้องขัด
คุณไม่มีอะไรอย่างอื่นที่คุณจะพูดเลยเหรอ วันวาเลนไท

ผมทำงาน อ๋อรถ นี่

คุณไปกินข้าวใครมาใครให้ดอกไม้คุณ

ใครให้ดอกไม้คุณ เออฉันบังคับให้เขาให้ ฉันบังคับให้เขาให้เออ ฮะ รู้ไหมว่าใครให้
ไม่รู้พี่หนุ่มคุณโอ๊คให้มาอืมแค่นั้นแหละ

ทำไมอะ ก็ฉันก็ต้องมีเพื่อนมีฝูงเนาะ
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะผู้สื่อข่าวรายงานว่า
สำนักงานเขตบังรักษ์เนี่ยร่วมกับสภาวัฒน
เขตบางรักเนี่ยแล้วก็บริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ย
กรุงเทพพาณิชย์จัดอนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย
ประเพณีการแต่งงานตามแบบไทยแท้
ครั้งยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบในงานวันวาเลนไทยสิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะ
ถือว่าเป็นวันแห่งความรักภายใต้ชื่องานอะไรรู้ไหม
ลิขิตรักณบังรัก ลิขิตรักณบังรัก
สำหรับบรรยากาศนะฮะเป็นไปด้วยความคึกคักโดยในช่วงเช้าเนี่ย
เขตบางรักษ์ก็ได้จำลองคุณเป็นพิธีแห่ขันหมาก
แล้วก็พิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์แก่คู่บ่าวสาวนะฮะ
ไว้เพื่อสืบสารงานประเพณีงาน แล้วก็แต่งงานแบบไทย นี่นี่นี่นี่คนนี้คู่นี้คู่
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียมความพร้อมบริการจดทะเบียน
ให้กับคู่รักครั้งละสิบคู่เนี่ยนะ
ก็มีทั้งหมดปีนี้นะฮะเอาไปตีหัวกันเองก็ได้
ทั้งหมดนะเขาบอกว่ายื่นคำร้องตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์
ที่แบบว่ายอดลงทะเบียนล่วงหน้าที่สำนักงานเขต
เปิดให้ยื่นคำร้องนะสามเก้าหนึ่ง
คู่คู่แรกสามเก้าหนึ่งคู่คือ
ก็คือสามเก้าหนึ่งก็คือไปตีหวยกันเอาเองแล้วกันสำหรับความรักอะ
โดยคู่แรกที่เดินทางมาจดทะเบียนสมรสเนี่ย
ก็คือตั้งแต่เวลา๒๔ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
คือนางสาวสุรีรัฐโกมลสัยอายุ ยี่สิบแปด ปีกับนายอดิเรก

ประกอบเป็นอาชีพโปรแกรมเมอร์ทั้งคู่เลยครับ
แต่เป็นโปรแกรมเมอร์เกมเนี่ยส่วนภรรยาเป็นแม่บ้าน
ซึ่งทั้งคู่เดินทางมาจากบางแคร์

ที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นคู่แรกของวันนี้เนาะ

ทะเบียนสมรสทองคำ สิบ สิบ คู่สิบสิบชุด เขาจับรางวัลนะ ทองคำ สิบ คู่ อืม
แต่ที่ชะอำเพชรบุรีเขาก็มีกิจกรรมดีเหมือนกันนะ
ปีนี้เนื่องจากดอกกุหลาบก็ไม่ได้ราคาบ้าบอไม่ได้แพงมากอย่างนี้
มอบให้กับผู้ขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทย
แล้วก็ชาวต่างชาติที่สัญจรไปมาเทศบาลเมืองชะอำเนี่ย
แล้วก็มีทั้งมีการอนุโรมไม่ต้องเสียค่าปรับด้วยนะหนึ่งวันวันนี้
วันแห่งความรักอนุโรมไม่ต้องเสียค่าปรับหนึ่งวัน
สำหรับผู้ขับขี่รถยนต์แล้วก็จักรยานยนต์ที่ทำผิดกฎหมาย
หรือปิดกฎจราจรเล็กน้อยนะแต่ก็จะถูกตักเตือนแทน
ขออีกสี่ดอกดูดิ ขออีกสี่ดอก
ว่าตำรวจเขาก็เลยตำรวจนะฮะสารวัตรปกครองป้องกันสพชะอำ
บอกว่าเนื่องในวันวาเลนไทยปีนี้ตำรวจจราจรไม่อยากแจกใบสั่ง

ให้แก่ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนทั่วไปแบบผิดกฎจราจร
ก็เอาดอกกุหลาบมาแทนมิตรภาพ
แต่ก็ไม่มีการแจกใบสั่งวันนี้หนึ่งวันสำหรับ
คนที่แบบขับรถเร็วเกินกำหนด
สำหรับฝ่าจราจรนิดหน่อย
แต่ไม่ใช่โอ้โหแบบหนักหนาสาหัสก็ไม่ใช่ไง
อ๋อนี่ฝรั่งน่ารักจังเลยยกมือไหว้ดูสิฝรั่งอะ อืม

จะได้ไม่เครียดกันพี่เห็นเจอตำรวจนี่คือหลบสุดฤท
จริงเนาะบางทีหลบจนหน่อยอะเนาะเธอเนาะ อืม

วันเวเลนไทยรับมาเลยเต็มนะคะ
บอกว่าพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และปริมณฑลประจำวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ

ปริมาณฝุ่นละอองก็เพิ่มจากช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้า
อยู่ที่ทั้งหมดสิบสามพื้นที่ด้วยกัน

เพื่อลดฝุ่นละอองของหน่วยงานต่างอย่างที่แบบเรียกว่าเข้มข้นมากนะคะในช่วงนี้
ก็ส่งผลให้ปริมาณฝุ่นละอองลดลงได้
อย่างที่เมื่อวานเราดูไปกรุงเทพขยับขึ้นมาถูกไหมคะ

วันนี้เวลาสิบห้านาฬิกาคือบ่ายสามโมงที่ผ่านมา
กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยติดอยู่ในอันดับที่สิบแปดค่ะ

ก็มีคุณภาพอากาศย่ำแย่ที่สุด
ส่วนเชียงใหม่ค่ะวันนี้มาแรงแซงโค้งไปเลยทีเดียว
ติดอยู่ในอันดับที่สิบสองเลย
แต่ณขนาดเดียวกันน้องบอกตั้งคือตอนบ่ายสามโมงถูกต้องไหม

เมื่อกี้เขามีสรุปคุณภาพอากาศที่ย่ำแย่ของทั่วโลก

ลงไปหน่อยเพราะว่าเมื่อตอนกลางวันอยู่ที่สิบสอง
แต่เขาบอกกรุงเทพมหานครอากาศดีขึ้นอย่างชัดเจน

มันมีลมจริงเราสังเกตว่ามีลมหรือไม่มีลม
กรุงเทพมหานครตอนนี้อยู่ที่ลำดับที่สามสิบ

ก็ถือว่าคุณภาพอากาศใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว
ทางเชียงใหม่เองตอนนี้เขาก็มีการแบบห้ามเผาเด็ดขาดเลยนะคะ
เพราะว่าเขาก็ควบคุมในเรื่องของอากาศเป็นพิษตอนนี้ด้วย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมถึงวันที่สามสิบเมษายน
ที่เราแบบถามกันมาว่าทำไมทางเหนือเขาเผากันเยอะจังเลย
ช่วงนี้ตอนนี้เขามีการห้ามอย่างเด็ดขาดเลยนะคะหกสิบเอ็ดวัน
อืม นี่
เมื่อวานนี้มีคนแชร์เกี่ยวกับเขาบอกว่า
เครื่องบินที่บินขึ้นไปแล้วต้องรีบบินกลับมาเพราะว่าปิด
ปิดไม่แน่นได้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีช่วงหน้า

แต่ผีแม่ม่ายมาอีกแล้วนะเธอ ไปลงที่ฮิตโทร
ผีแม่ม่ายมาสิอีกแล้วสิแต่กระเทยเก่งนะคราวนี้นะเธอ

ทำไม ไม่ต้องมาไม่ต้องมาผีเผลอ

คุณจะไปอยู่คุณหมิงไหนได้ครับ นี่บ้า ทำไมอะ
เธอเธอสองคนนี้ต้องเป็นหลอน

จากกรณีที่เครื่องบินโดยสารของสายการบินการบินไทย
กลับไปลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินฮิโตรอีกครั้งหนึ่ง
หลังทะยานออกจากสนามบินนะครับตอนสามทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีของวันที่ สิบสาม
ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ ล่าสุดนะครับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเปิดเผย

นักบินนั้นสังเกตไปเห็นระบบไฟเนี่ยเตือนความปลอดภัยติดขึ้น
เนื่องจากประตูเครื่องบินในส่วนของห้องขนส่งสินค้า
ปิดไม่แน่นนะครับเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร

เวลาประมาณเที่ยงคืนสามสิบสองนาทีของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
ตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าประมาณสักเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงครึ่ง

ครึ่งชั่วโมงแล้วก็รู้สึกเลยแล้วก็ลงเพราะว่าด้วยความปลอดภัย
เพราะว่าประตูห้องโดยสารมันเหมือนกับปิดไม่แน่น
คนข้างบนก็คงจะลุ้นระทึกอยู่อะนะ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

มันแค่แบบไฟสัญญาณอาราม

มันเป็นปีก มันเป็นระบบเครื่องของเขาใช่ไหม?
มันเป็นความร้อนของเครื่องบินกับเขาเรียกอะไรอะ
พื้นรันเวง ใช่ไหม กับ กับอากาศอากาศ
มันทำให้เห็นเป็นสายเป็นแสงอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย

เขาบอกว่าตามเป็นเกิดที่ที่สกลนคร

ก็ฉันเห็นเธออ่านโคมตอนที่แล้วจะตกใจทำไม

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะ
ดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร

เขาบอกทั้งหมู่บ้านมีอยู่ประมาณหกสิบหลังคาเรือน
ชาวบ้านนี่ก็โอเคละต้องทำหุ่น
ทำหุ่นสวมเสื้อสีแดงปลาหลัดห้ามขาดหุ่นสวมเสื้อสีแดงลักษณะสีแดงเนี่ย แล้วยังไง
แล้วก็เอาประหลัดขิกเนี่ยมาห้อยมาแขวนไว้ที่หน้าบ้านของตน

อยู่ดีเนี่ยผู้ชายอายุ สามสิบถึงสี่สิบ เนี่ยพากันตายพากันเสียชีวิต

ครับครับ ไม่ใช่ มารยาทเธอดีนะ มาขนาดนั้นเวลาที่เขาอ่าน

ไม่ใช่ไม่ใช่เธอนั่งดูอ่านไลน์
นี่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าคนนี้
แต่มันต้องใส่หมวกกันน็อก ใส่หมวกกันน็อกก่อนเออ กล้องกล้อง

ตัดพิธีกรดีเด่นไปฮะเออนั่งยิ้มไป
นั่นแหละนี่ยิ่งผีแม่ไม้ว่าน่ากลัวอีเนี่ยผีหาซาตานนี่น่ากลัวกว่า
คุณพูดออกอย่างนี้ออกอากาศผมให้กศชเล่นงานคุณ

อ้าวชาวบ้านเนี่ยพากันตายอุบัติเหตุจม

แล้วก็บางคนเนี่ยกินเหล้าอยู่ดีก็หมดสติหงายหลังคาวงเล่าเลย
ตายคนสองคนไม่ว่า ติดต่อกัน สี่ถึงห้า คน จนลือกันว่าเอาแล้ว ทำไม อุ้ย
แม่ม่ายกำลังจะอารวาสที่หมู่บ้านแล้ว
ที่สำคัญเอาชีวิตชายโสดไป
หลังเนี่ยบอกโอ้โหกูยอมแล้วผีแม่ม่ายมาเยอะตายกันเยอะเหลือเกิน
เขียนข้อความบนแผ่นป้ายกระดาษในลักษณะว่า
นี่พี่คงจะแบบทักทายผีกัญชัยเธอดูนี่
บ้านนี้ไม่มีผู้ชายแล้วก็นำไปแขวนไว้หน้าบ้าน

บ้านนี้ไม่มีผู้ชายมีแต่กระเทยกับผู้หญิง
อย่ามาบางทีก็มีอย่างนั้นด้วย
สอบถามไปชาวบ้านก็คือบรรดาผู้ชายเนี่ยอายุยังน้อยใหญ่
ส่วนใหญ่ทำไมคนที่ตายสี่ห้าคนเนี่ยเป็นโสดซะส่วนใหญ่
นี่ดูดิเสื้อสีแดงติด ทยอยกันเสียชีวิต
ลักษณะพวกนี้ก็คือความเชื่อว่าผีแม่ม่ายที่ออกมาล่าชีวิตชายหนุ่ม
เพื่อเอาไปเป็นผัวหรือไปเป็นสามีในเมืองผี

ชาวบ้านเขาเลยต้องหาวิธีแก้เคล็ดนี่แหละด้วยเสื้อสีแดง
แล้วก็สัญลักษณ์ต่างมาตามความเชื่อ
นี่บ้านนี้ไม่มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิงกับกะเทย

แบบว่าติดสีแดงกันแล้วก็มีสัญลักษณ์ทางการเมืองหรือเปล่า
เขาบอกว่าชาวบ้านบอกว่านี่เลือกตั้งไปเลือกแน่ไปเลือกแน่

เพราะผีแม่ม่ายเนี่ยจะเอาชีวิตหมดทั้งหมู่บ้านแล้ว
กลัวผีมากกว่ากลัวไม่ได้เลือกเลือกตั้งไม่ต้องกลัว
เลือกตั้งเข้าไปเลือกกันทั้งหมู่บ้าน

ว่าทำไมกลัวสีแดงไหมหรือมันสีที่แบบมันอันตรายหรือเปล่า แองจี้ ถ้าฉันไม่ฉันยังไม่รู้เลยเป็นเพราะอะไรผีแม่ไม้เป็นยังไงฉันยังไม่รู้เลยเนี่ยเป็นยังไง เออ ใช่ไหม ผีแม่ไม้คือเป็นผีที่เขาจะมาเอาคนไป ไปอยู่อยู่ด้วยไง เอาแต่ผู้ชายไปอย่างเงี้ยเขาบอกจะเอาผู้ชายไปแล้วเราเป็นกระเทยเธอแล้วเราจะไปรู้ไหมผีแม่ไม้แม่เมย เอาเผื่อ
วันนี้ก็คงจะหากิจกรรมที่ทำด้วยกันได้นะคะหนึ่งในกิจกรรมที่เรียกว่านิยมทำกันมากเลยก็คือทำกับข้าวกินกันที่
บ้านด้วยกันน่ะนะคะกับครอบครัว วันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ เพื่อจะเอาไว้มัดใจคุณแฟนหรือว่าคุณ
ให้อยู่หมัดอย่างซอสหอยนังรม
สูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ที่เราจะแนะนำให้วันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ซอสหอยนังรมนะครับสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
เนื้อซอสนั้นข้นรสเข้มข้นจะช่วยอาหารนั้นหอมอร่อยกลมกล่อม
ใช้ขวดนี้ขวดเดียวไม่ต้องปรุงเพิ่ม
และซอสหอยนังรมสูบเข้มข้นขวดนี้สามารถนำไปปรุงอาหารได้หลายอย่างเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นผัดต้มตุ๋นและทอดขวดนี้เอาอยู่ฮะ
นี่นะฮะดูดูดูดูนี่นี่นี่
เห็นอยู่ในมือคุณแองจี้นะฮะคือเคล็ดลับความอร่อยที่เราพูดถึงกันอยู่นะครับ
ซอสหอยนังรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์นั่นเอง
และที่เห็นว่าแองจี้นะฮะทำหน้าปลื้มปริ่มแบบนี้
นี่ เพราะช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นคุณผู้ชมครับ
แองจี้ถ้าเกิดเก่งจริงเธอต้องแต่งตัวเป็นเด็กสมบูรณ์สิอีบ้าแล้วก็มาถือตะก้า
ทำไมเธอไม่แต่งตัวเป็นเด็กสมบูรณ์ผูกจุกล่ะเธอแต่งชุดเป็นอะไร

ไปให้ยายหวน จะไปให้ยายหยวน เอาเหมือนกัน ไป ทุกคนน่ะเนี่ยตายแล้วดูซิ ผมเอา ผมเอาผมเอา
ขวดเราไปซื้อเอาเซเว่นเยอะเยอะนะเธอ ไม่ได้ขอไปก่อน
ไปก่อน เพราะได้จะได้ทำกับข้าวเลยวันนี้เลยค่ะ ขอไปก่อน
เดี๋ยวนี้ดาราเขาต้องเปิดตัวเป็นแฟนกันหมดแล้วเนาะ

เวรถเมย์ตบมันได้นะวันนี้ตบได้นะเธอตบได้นะขอให้เมย์พูดคำเดียวว่าตบพี่ตบมันออกโชว์เลย พูดคำเดียว อยู่ดีๆก็แบบแหวง แล้วคุณแม่ก็ว่าคนอื่นเอาไปว่า

อะไรนะ อะตบ ตบ ตบเลยตบ คุณแม่ คุณแม่ทีคุณแม่ว่า

บังคุณไม่เคยเปิดเลยนะ กลัวคนอื่นจะรู้คือรู้จักตามสื่อ ไม่ได้ปิดบัง

เขาบอกว่าถามว่า ถ้าเกิดจะถ่ายรูปลงเป็นจริงเป็นจังมันก็ไม่ถ่เขายังไม่ พร้อม

ก็มีหวานใจไปร่วมแก๊งด้วยทำเอาหลายคนลุ้นว่าวาเลนไทน์นี้จะมีภาพแบบสองต่อสองหรือเปล่า ล่าสุดหนุ่มเจมส์ก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่า วาเลนไทน์เนี้ย นะหวานหวานไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีให้เห็นฮะเบื้องหลังผมก็ยังไม่รู้เพราะผมมีงานก็ทำงานมีงานตั้งแต่เช้ายันมืดเลยก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรไหมมีอะไรไหมก็ยังไม่ได้บอกเขายังไม่รู้เหมือนกันครับว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเลยนะได้บอกเขาไม่เรื่องรูปคู่ก็บอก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

ทีนี้เนี่ยล่าสุดค่ะก็เป็นงานวันเกิดย้อนหลังให้คุณเต้ยกับคุณแต้วทีนี้เขาก็ดูกันสิว่าแต่ละคนเนี่ยควงแฟนมาเป็นคู่คู่คู่เลยนะคะอย่างล่าสุดคุณมิวนิถาก็โพสต์ภาพการรวม
ตัวของแก๊งเฟอร์บี้เนี่ยนะคะห้านางเอกก็คุณแต้วคุณเต้ยคุณมิวคุณมิ้น
แล้วก็คุณแมทแต่ละสาวเนี่ยก็ควงหนุ่มข้างกายของตัวเองมาด้วยนะคะ
ทั้งคุณต้นก็เป็นแฟนกับคุณแต้วคุณเซนก็กับคุณมิวอะนะคะ
แล้วก็คุณภูผากับคุณมิ้นท์ชะลิดาทีนี้คนก็ไปจับตา
แล้วคุณแมทล่ะควงคุณสงกรานมาด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
คุณแมทมาแต่มาคนเดียวเขาไม่ได้พาใครมาด้วยนะคะ
แถมยังนั่งข้างคุณมิ้นท์ชะลิดาด้วยก็ยุติข่าวเกาเหลานะคะ
เอาเป็นว่ามากันแบบเกือบครบครู่เลยทีเดียว
ส่วนนุ่มใส่หมวกที่ทำหน้าลั่นชัตเตอร์จะเป็นอเล็กซ์นี่แหละค่ะ
หรือว่าใครกันแน่อันนี้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครตอบ
เพราะว่าหาอยู่ว่าคู่ครบไหมอย่างนี้ ใครเป็นคนถ่ายรูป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

หรือน้ำองุ่นดีล่ะอืม เหรออ๋อเธอไม่รู้เธอสาบานต่อไฟสิว่าเธอไม่รู้ โอ้เธอทำไมเธอมันช่างอ่อนต่อโลกมันเธอเธอที่เวลาหกล้มคงตกในสำลีเนาะ จริงๆฉันรู้ อะไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จริงเขาเบลอก็ไม่เห็นเลยอะ ไม่ดู ไม่ดูก่อน ใครก็ไม่รู้ ดูไม่อาจจะเป็นพนักงานที่ร้านช่วยถ่ายให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคุณสงกรานต์น่าจะกล้าม
กว่านี้อันนี้ไม่ สงกรานต์ตัวใหญ่กว่านี้ แล้วอเล็กอเล็กก็ไม่น่าใช่อเล็กก็ดูไม่น่าใช่ไหม อเล็กก็ไม่ใช่ ไปนี้ดีกว่าคุณนัทคุณธัญญา
ดีกว่าเขาช็อกมากนะเขาบอก
คุณบอยพีรพลเนี่ยไปเอี่ยวฆ่าคนตาย
นะ บอกว่าตอนนี้คุณบอยเนี่ย
เครียดมากนะคุณผู้ชม กลายเป็นประเด็นร้อนไปแล้วนะสำหรับข่าวลืออดีตนักร้องนักแสดงหนุ่มบอยพีรพลไป
ก่อเหตุร่วมกับเพื่อนด้วยการบุกเข้าแทงสองวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์เสีย
พอสมควรแต่ที่รู้จักกันมาเนี่ยเพื่อนไม่ใช่คนใจร้อน
แล้วก็เวลาที่อยู่ด้วยกันจะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮามากกว่านะครับ
ขณะที่คุณธัญญาเองก็บอกนะว่าตอนที่เห็นข่าวนั้นเธอตกใจมากเหมือนกัน
เพราะรู้ว่าคุณบอยนั้นไม่ได้มีนิสัยแบบนี้นะครับ
ตอนแรกไม่รู้เรื่องราวเป็นยังไงจนกระทั่งได้คุยกับคนสนิทอีกคนนึง
ถึงได้รู้เรื่องราวมากขึ้นว่าจริงแล้วเนี่ย
ยังไม่มีโอกาสได้คุยส่วนตัวกับบอย ตอนที่อ่านข่าวตกใจ
เหมือนว่าบอยนั้นไปร่วมมือฆ่าคนแต่ว่าที่ได้ฟังเป็นเรื่องราวมานะฮะ
ก็คือคุณบอยเป็นคนขับรถแล้วก็เหมือนกับไปปาดหน้ามอเตอร์ไซค์
โดยอาจจะมีการโมโหกันและทางน้องที่นั่งข้างเนี่ย
ลงไปแทงนะฮะไปทะเลาะกันที่ตามที่เห็นเป็นข่าว
พอเห็นเพื่อนลงไปมีเรื่องคุณบอยก็ตกใจนะฮะก็กลัวว่า
อีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกแทงนั้นจะมารุมเพราะมีคนขี่ตามมาด้วย
ก็เลยขับรถหนีกลับบ้าน
คือเป็นอะไรประมาณนี้นะคุณธัญญาเขาบอกมาแบบนั้น
เท่าที่รู้จักมาเนี่ยคุณบอยไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน
ค่อนข้างใจเย็นและขี้กลัวด้วยซ้ำไป
ตอนแรกที่เห็นข่าวตกใจว่าใช่เพื่อนเราหรือเปล่า
คุณปอยจะกล้าทำแบบนั้นได้ยังไงนะฮะ
พอรู้จากเพื่อนว่าคุณบอยไม่ได้เป็นคนทำเธอก็โล่งใจ

คือพี่อาร์ตคืออายุน้อยกว่าพี่หนุ่มกับพี่มดใช่ไหมคะ

ก็ประมาณเท่าแอนนั่นแหละ นะ อ๋อ

เราต้องได้เยอะเยอะขึ้นทุกปีไหม ได้ทุกปีได้ทุกปีได้ทุกปี คือหนึ่ง

เอ้าพักก่อนช่วงหน้าปั้นจันกับ

ไม่ก็เห็นไปร่วมทริปทำบุญด้วยกัน ใช่ไหม
เดี๋ยวกลับมาครับ
ข่าวของคุณแอฟทักษะออนนะคะ
วันเลยเนอะ ใช่ก็เนี่ยมีดราม่าเบานะคะ
หลังจากที่มีคนปล่อยภาพคุณสงกรานกับคุณแมทเนี่ย
ไปเที่ยวในวันที่น้องปีใหม่ ลูกสาวเนี่ยนะคะ
มีกิจกรรมที่โรงเรียนเรียกว่าทั้งคู่ก็โดนกระหน่ำ

โดยเฉพาะคุณสงกรานนะคะที่ถูกว่าแบบเละเทะไม่เป็นท่าเลยอะ
ข้อหาบอกว่าติดผู้หญิงจนละเลยลูก
ล่าสุดเราไปเจอแม่แอฟทักษะออนก็เลยออกมาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
ถามว่าเขามาไหมไม่ค่ะก็ไม่ได้ชวน

ก็จะติดต่อผ่านคุณปู่คุณย่ามาเป็นปกติค่ะ
น้องก็ไม่ได้ถามหาพ่ออย่างที่บอกเนี่ยเราใช้ชีวิตทุกอย่าง

ทางคุณพ่อเขาก็ไม่ทราบว่าน้องมีงานโรงเรียนนะคะ
เพราะเป็นงานโรงเรียนปกติไม่ใช่งานโชว์อะไรขนาดนั้น
เป็นงานโรงเรียนน้องปีใหม่ก็ขึ้นไปทำกิจกรรมประกอบนิทานสอนใจ
ส่วนเขาเนี่ยก็เห็นการแสดงของน้องไหมตอบไม่ได้เลยเพราะว่าไม่ได้ คุยกันคุณแอฟก็หัวเราะนะคะ ตอนนี้ติดต่อกันผ่านคุณปู่คุณย่าค่ะไม่ได้คุยกัน ว่าพี่อืม
ตอนวันเกิดก็เชิญไปแล้วจ๋อยอะค่ะ พี่แอฟบอกนะแล้วก็หัวเราะ
อันนี้แซวเล่นนะคะอย่าซีเรียสไม่มีอะไรค่ะ
ก็ไม่เชิงสะดวกให้ติดต่อทางคุณปู่คุณย่า
แต่ในเชิงปฏิบัติก็เป็นมาแบบนี้

สรุปไอ้ผู้ชายที่เขาวงกลมวงกลมกันไม่ใช่ใช่ไหม

เมื่อกี้เหรอไม่ใช่
ไม่น่าใช่ไหม ไม่หนุ่มเป็นอะไรกัน
นี่ไงมีขนมกินไงพี่แล้วก็แบบ
กินขนมในระหว่างเบรกแล้วขนมติดอยู่ตรงนี้นิดนึง

คุณก็ไม่ต้องผมแค่บอกน้องไม่เห็นจะต้อง

ถ้าสมมุติไปดีบางทีมันก็มองข้ามไปบ้างก็ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันเห็นในกล้อง พี่หนุ่มเขานั่งมองอยู่ เป็นห่วงเป็นห่วง พี่หนุ่มเขาเป็นห่วงน้อง ตบปากให้นะคุณนี่มัน เธอนี่มันแหวงจะทุก
แว้งคุณนั่นแหละงูจงอาง
เร็วอ่านข่าว อะไรคือบองหลาเอางูเหรอ บองหลา งูจงอาง

อุ้ยงูจงอางก็สู้คุณแม่

จี้มึงเนี่ยอนาโคด้า
เลยล่ะ เอ้าไปเรื่องของน้องยา

แนะนำรายการแล้วก็ละครล็อตใหม่ครึ่งปีแรก
ล่าสุดนะครับเจอยายาก็เลยไปถามถึงความสัมพันธ์นะครับ

แต่พี่เขาปิดกล้องแล้วก็เลยได้ไปไหว้พระกัน
เดี๋ยวปิดเมื่อไหร่ก็จะไปบ้าง

ส่วนงานถ่ายแบบคือเราไม่ได้ถ่ายแบบบ่อย
เมื่อไหร่ที่เขาเรียกก็เมื่อนั้นแหละค่ะ
เรื่องวาเลนไทยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ

วาเลนไทยปีนี้ทำงานค่ะอยู่ที่อุทัยธานี
แต่พี่เขาว่างไหมอันนี้ไม่รู้

แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นวันสำคัญขนาดนั้น
ไปทำสี่สังเวยไปสร้างศาลาไปสร้างอะไรเงี้ยอาชีพหลักของณเดชน์นี่ฉันว่าไม่ใช่ดารานะ สร้างวัดอย่างเดียวเลยจริงๆนะ ชอบมากเลยอะ ทำบุญนะ ไหว้พระทำบุญ สิ่งเด็ดยังไม่จบ
น้องบอกอย่างนี้บอกถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ยพี่เขาเติมเต็มให้เราแล้วหรือยัง
น้องบอกว่าก็ประมาณนั้นนะคะหนูไม่รู้ว่าจะพูดว่าไง
ถามว่าเมื่อไหร่จะเรียกว่าแฟนได้เต็มปากโอ้โหมันเกินคำนี้ไปแล้ว
ไม่รู้ไม่ได้ระบุขนาดนั้นเขาเป็นทุกอย่างก็แล้วกันเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน

จบไม่ต้องถามอะไรเลยคำนี้คำเดียวพอแล้ว
ก็เป็นทั้งคู่แบบเป็นแฟนกันเป็นแบบคู่บุญหนุนนำการทำบุญด้วยกันอะไรอย่างนี้

เงินมาเมื่อไหร่แฟนก็มาเมื่อนั้น
จะบอกว่าคุณเนี่ยนะไม่ได้เป็นทุกอย่าง
คุณเป็นแค่กระเป๋าสตางค์เท่านั้น ใช่ค่ะ

มีได้มาเยอะหลายคน

เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่กระเป๋าสตางค์ของเขาเท่านั้นใช่ไหม
ใครจะไปกล้าคิดว่าเกิดมามีผู้ชายเลือก

อยู่ที่ว่าวันนี้แจ็คพอร์ตเหมือนเธอซื้อหวยว่าจะถูกหรือไม่ถูก
ก็เหมือนกันฉันก็เหมือนกับว่าวันนี้จะต้องจ่ายแพงหรือจ่ายถูก

ร้องไห้เรื่องพวกนี้สองวันจบ

มันก็เผื่อใจไว้เลยว่าจบก็คือจบ

ไม่มีได้ยังไงไม่เชื่อเลยจริง

ไม่แล้วผู้ชายที่รักคุณจริงมีไหม ไม่มี

โอ้โห พี่หนุ่ม เออ

ทำเอาหลายคนเนี่ยจับตานะฮะแล้วก็รอลุ้น
หลังจากที่พระเอกหนุ่มปั้นจันปารมะเนี่ย
ขนาดคนหน้าตาดีเห็นไหมเขายังรักเลิกมีแฟนใหม่กันเลย

กับนางเอกสาวต่างช่องที่สาแต่คนนี้สวยเนอะ จริงนะขาว
ล่าสุดเนี่ยก็ได้ฟินกันหลังจากที่ปั้นจันเนี่ยมีรูปร่วมเฟรมกับน้องชายของที่สาเนี่ย
ขณะที่ไปร่วมกวนหนุ่มต้องรู้จักทำบุญไหว้พระบ้างนะเถอะ
ไปร่วมทำบุญไหว้พระกับแก๊งเพื่อน น้องชายเขา
ซ้ายคนซ้าย นั่นผู้จัดการอีกคนหนึ่งผู้จัดการอีปั้นไง
โดยงานนี้ไอจีของสาวที่สาก็ที่ลงรูปหมู่ก็มีคนเข้าไปถามว่า
ใครเป็นคนถ่ายให้ใช่หนุ่มปั้นจันทร์หรือเปล่า
เพราะขนาดไอจีของปั้นจันทร์ ใครอะนั่นนั่นใครเธอ
อันนี้น้อง ตะตะน้องพี่ตา ตะตะ แล้วก็ที่สาเหรอ
ธิสาคือคนที่ แล้วก็พี่เมย์ปฏิตา
ไหนเมมาที่ตาเธอ นั่นไงใส่แว่นตา

คนเสื้อขาวคือน้องชายของธิสาถูกไหม อ่าน้อง น้องชายเขา ใช่ แล้วก็คนน้องชายเป็นดาราเหรอเธอ
คนที่คนคนที่ใส่แว่นเกาะอยู่คือ คือคุณเมย์ พี่เมย์
เมย์ คือคุณทิสาเหรอ พี่เมย์
ที่สาใช่คนที่สองที่พี่เมย์เกาะ น้องชายก็เป็นดาราด้วยเหมือนกันใช่ไหม เป็น
เหมือนมีสังกัดแล้วก็เล่นแบบมีซิตคอมมีอะไรอย่างนี้
อ๋อ แต่เมื่อกี้มันมีภาพที่คุณปั้นจันลงแล้วมีรูปของน้องคุณทิสาอยู่

เพราะคนเก่าของคุณปั้นจันก็มีใหม่หมดแล้ว
มีใหม่ไหมรวยรวยนะเธอเนาะ

นานมากแล้วก็ต่างคนก็ต่างโสด

คุณหนุ่มมาวิเคราะห์ตัวเลขด้วยหกโมงตรง พรุ่งนี้หวยหวยออกวันเสาร์เหรอ พรุ่งนี้มาเร็วนะคะ หวยออกวันเสาร์คุณแม่ ต้องไปเลขเบิ้ล ได้นะเป็นสิ่ง